มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
แต่ภูผาชอบชวนแม่ไปตามโบราณสถานต่าง

เหมือนอยากจะไปหลายที่อีกที่หนึ่งที่แบบร้องอยากไปแต่แม่ก็ยังไม่ได้พาไป

ทำไมหนูถึงอยากไปป่าคำชโนธลูก
ตั้งแต่หกขวบก็เห็นใน ทีวีที่เขา เป็นเกาะลอยน้ำอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่ยังไม่เคยไป อืม ไว้เดี๋ยวเราค่อยไปด้วยกัน นะฮะ เอางี้มาถึงเรื่องขีดขีดเขียนเขียนกันก่อนเห็นบอกน้องเนี่ยนะครับเขียนหนังสือหัดเขียนหนังสือตั้งแต่ตอนสองขวบ เขาเขียนอะไร เดี๋ยวลุงหนุ่มพาไป อืม เห็นไหม ค่ะ เขียนกอไก่กับหน้ากับหลังค่ะต้องกลับกระจกเหมือนเอากระจก
เขาจะเขียนคำว่าการก่อนโดยที่ว่า
แม่ไม่ได้จับมือลูกเขียนหนังสือปกติ
ลูกทุกคนเราจะต้องจับเขียนกอไก่นะคะ
แต่น้องเนี่ยจับดินสอ
เป็นเองโดยที่เราไม่ต้องสอนว่าการจับดินสอให้ถูกต้องเป็นยังไง
เขาก็จะจับเขียนเองแล้วเขาก็จะเขียนกอไก่สละอาแล้วก็รอเรือ
แต่กลับด้านก็คือต้องเอากระจกส่องปุ๊บเขาจะอ่านคำว่าการออก

จนแบบเหมือนจะขึ้นอนุบาลสองครูบอกว่า
ถ้าลูกยังเขียนปกติไม่ได้ก็ไม่ต้องเลื่อนชั้น
แม่ก็บังคับเขาเป็นเดือนเหมือนกันเขาก็ร้องไห้สงสารเขาเหมือนกัน
คือแบบว่าทำไมหนูเขียนปกติเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้
เขาเขียนเป็นประโยคเขาก็กลับด้านอยู่อย่างนั้นอะ
ต้องส่องกระจกอย่างนี้แล้วเขาก็สามารถทำได้

แล้วก็กลับไปเขียนเป็นหลังกระจก นั้นได้อีก ด้วย ได้ ได้

แต่สิ่งที่แปลกกับเด็กคนนี้ยังไม่จบเท่านั้น
อยู่ดีๆสองขวบน้องอยากวาดภาพพญานาค
แล้วก็วาดภาพพญานาคหลังจากที่พ่อพาไปเที่ยววัดเนี่ยนะค่ะ
ค่ะเขาก็วาดขึ้นมาถามว่าสวยไหม
ตอนเขามาบอกแม่เนี่ยพญานาคเราก็มอง
มันต้นมะพร้าวหรือกิ้งกือเนี่ยแต่เราก็เออสวยลูก
บอกปัดไปเพราะไม่อยากให้ลูกเสียใจเออสวยลูก
แต่ความที่เรามองทุกวันเพราะว่าเขาวาดทุกวัน
แล้ววาดภาพซ้ำเป็นพญานาคภาพเดิม
ซ้ำไปซ้ำไปจนสวยอะค่ะ
คุณหนุ่มอยากจะเห็นภาพเขาตอนที่เขาวาดตอนสองขวบไหม

นี่นะฮะ รูปนี้นะ ถูกไหมฮะ เป็นรูปของพญานาค ค่ะ
รูปนี้เป็นรูปของเหมือนแบบสุพรรณหงษ์หรือเป็นอะไร ประมาณ

เป็นหงนะฮะอันนี้วาดตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณเนี่ยครับสองสามขวบ
ขวบนี่ฮะเป็นองค์พระพิคเนต อันนี้เป็นสามเสียน

ยักษ์สองสามขวบเหมือนกันมายูยังกด ไอแพด ปุ๊บปุ๊บอยู่เลย
ขวบครึ่งนี่ดูก็สองขวบเขาวาดอย่างนี้แล้ว
นะฮะแต่ว่าก่อนที่จะเขียนภาพพญานาคตัวนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าน้องเขียนคำว่าโอม

ค่ะเป็นภาษาฮินดู เป็นภาษาฮินดู

เป็น อะ เขียน ตอนกี่ขวบที่เขาเขียนโอม

ตอนสามขวบเขียนเป็นภาษาฮินดู
เนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะแล้วเขียนสวยแล้วเราก็บอกว่าต้องเขียนอย่างนี้ไม่ใช่เราบอกแม่เขียนผิด

เมื่อสักครู่นี้นะฮะก่อนที่จะเข้ามาถ่ายทำในรายการรายการในสตูดิโอกันนะครับ
พอดีพี่เห็นน้องภูผาเนี่ยนะครับได้มีการพูดคุยกับอาจารย์เชียง
แล้วก็ได้มีการนำเอาสมุดภาพของน้องเนี่ยนะฮะให้อาจารย์ดู
ในนั้นเนี่ยมีภาษาที่เขียนเป็นเหมือนไม่ใช่ภาษาไทยอะ
เป็นภาษาบารีหรือภาษาอะไรสักอย่างมันคือภาษาอะไรครับ
ภาษาขอมครับ ภาษาขอมอะตอนนี้อยู่ในมือของคุณมดดำ ตายแล้วไป
ไปเรียนมาจากไหนอะ ไปเรียนมาจาก ไหน นี่นะฮะ นี่ คือภาษา ขอม
ใช่ครับ ไม่รู้ครับ รู้ไหมแปลว่าอะไร แล้วเขียนได้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันแต่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
อาจารย์เชียงได้มีการพูดคุยกับน้องนะครับบอกว่าให้น้องเนี่ย
เขียนได้ในบางตัวเท่านั้น เพราะบางตัวที่เขียนมาเนี่ย
ต่อไปเนี่ยจะร้อน ใช่ไหมฮะอาจารย์เชียงบอก
อาจารย์เชียงก็เลยบอกว่าให้เขียนคำพวกนี้เท่านั้น นี่นะฮะ นี่ นี่คืออาจารย์เชียงเขียนไว้ บอกให้เขียนแค่ตัวพวกนี้ ถูกไหม ตัวพวกนี้ บางตัวเนี่ยถ้าเขียนแล้ว
ต่อไปจะร้อนแกว่าอย่างนั้น อัคระอักษรโบราณ
เขียนเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก สี่ห้าขวบน้อง
สี่ห้าขวบหนูไปเห็นมาจากที่ไหน ก็เห็นเป็นตามวัด
ก็จะมีตัวนะตัวอะไรอุณวารมอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาเขี
จำจำมา แม่คิดว่าเป็นของเดิมที่เขามีมา
แม่คิดว่าเขาน่าจะมีจุดประสงค์สักอย่างที่เขาจะต้องมาทำให้สำเร็จใน
ในในใน ชาตินี้ค่ะ ในชาตินี้
เห็นบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปเจออาจารย์เฉลิมชัย

ก็ออกรายการพี่หนุ่มแล้วเหมือนท่านได้ดูฮะ
หรือลูกศิษย์ท่านเนี่ยแล้วท่านก็เลยเหมือนว่า
เมตตาให้น้องเขาพบได้เพราะว่าน้องพูดในรายการพี่ว่า
อยากจะ อยากจะเจออาจารย์เฉลิมชัย

คือพอท่านอาจารย์ เห็นน้องอะ
ท่านก็แบบเหมือนมองว่าหนูแบบทำได้ยังไงอะลูก
แบบลายไทยเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับเด็กที่เรียนเป็นปี
เขายังไม่แบบพิ้วเหมือนหนูเลยหนูไปได้เร็วหนูสะบัดข้อมือได้ขนาดนี้

ก็สอนว่า โน้นลายไทยนี่หนูเยอะแล้ว

อาจารย์ก็จะสอนวัดอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็
ทำอุ้ยทำเหมือนอาจารย์เลยนะเนี่ย ค่ะใช่
ใช่เขาจะแบบจับกันแล้วก็วัด ท่าอย่างนี้นะ
แล้วก็ให้ใช้สายตาบ้างสังเกตนี่กับอันนั้น

เราค่อยเอาวัดอีกทีเพื่อตรวจให้ฝึกไว้แบบนี้
แล้วก็หน้าคนก็จะมีสามส่วนอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ สอน เทคนิคแล้วก็สอนด้วยว่า สอนเทคนิคต่าง
หนูต้องเป็นน้ำครึ่งแก้วหนูอย่าเต็มแก้ว
ให้เติมได้ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ครับ
ให้เป็นน้ำครึ่งแก้วอย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว
เพื่อที่จะได้เติมได้ตลอดเวลาไม่มีวันเต็ม

ท่านเมตตาน้องมากบางทีแม่ไปแม่เห็นท่านกอดน้องทั้งวันแค่
แบบคือคนเป็นแม่ก็แบบ กอดทั้งวัน
คือแกนั่งอยู่ตรงไหนแกก็จะแบบอ้อมอยู่อย่างนี้
คือแกก็กอดอยู่อย่างเงี้โดยที่แบบว่ามีเมื่อตอนเดือนมีนาค่ะ
ไปเยี่ยมท่านอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งพอเหมือนตอนไปถึงประมาณห้าโมง
แม่ยังหาอาจารย์ท่านไม่เจอเลยแล้วก็ได้ยินเสียงท่านอาจารย์แบบว่า
ครูพ้าแบบลั่นวัดเลยค่ะแต่ยังไม่เห็นอาจารย์เลย
แล้วก็แบบเขาก็แบบฝักมือเรียกน้องวิ่งไปปุ๊บแกก็เอาไปหอมโดยที่แบบแม่ถ่ายรูปไม่ทัน
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคือแบบค่ะ
เห็นสร้อยเส้นนี้ไม่ถอดเลย ทำไมอะลูก
อันนี้เป็นของที่อาจารย์ให้ครับแล้วก็ตีเป็นราคาไม่ได้เพราะมันมีคุณค่าทางจิตใจมากครับ

ข้างหลังเขียนด้วยนะฮะว่าเป็นลายเซ็นของอาจารย์เฉลิมชัย

ชนีทองเป็นนิ้วของอาจารย์เฉลิมเป็นลายนิ้วมือ

พิมพ์นิ้วลงไปดัชนีทองมีอันเดียวเท่านั้นเอง

ทุกวันค่ะก็คือเหมือนเขาก็จะมีเวลาของเขาสักห้าหกโมงเขาก็เลิกวิ่งเล่น แล้วบางทีเขาบอกว่าแม่พาไปดูหนังหน่อยสิอยากดูเรื่องนี้เรื่องนี้อะไป

หนึ่งค่ะ อุ้ยตาย สอบได้ที่หนึ่งด้วย
เพิ่งปสี่นี่นะครับปหนึ่งปสองปสาม ประมาณที่สามที่

ค่ะแล้วก็จะถามคุณครูว่าลูกได้ที่หนึ่งได้ยังไง
เพราะว่าแม่ไม่เคยเห็นน้องอ่านหนังสือเลยอันนี้คือเรื่องจริง

หลายครั้งที่เขาบอกว่าให้กำลังใจคุณแม่
ภูผาจะคิดคำพูดสวยเกิดขึ้นมาได้บ่อยครั้งมากเลยอะ
ถ้าจะบอกคนที่กำลังดูทีวีอยู่แล้วหาทางออกไม่ได้

ทุกปัญหามีทางแก้ครับ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะแล้วก็ปัญญาครับ

โตขึ้นอยากทำอะไรอีกความฝันที่ว่าชีวิตเนี่ยก่อนตายอะ จะต้องทำให้ได้คือ
ก็ทำแบบอาจารย์นี่นะครับ อาจารย์เฉลิมชัย

ไม่จำกัด ก็ทำไปเรื่อยๆ

ขอดูมือคุณพระดำหน่อย นี่มือเรานะเป็นอย่างนี้นะคุณแม่ นะ
ลองดูมือคุณนะแต่อยากให้ดูมือเด็กคนนี้ครับ คุณลองดูดิฮะ
มือเขาจะนิ้วเขาจะเรียวเป็นเหมือนเทียน เหมือนเปลวเทียนไหมอะ
ลองอากลับอย่างนี้สิ มือเขาจะเรียวเห็นไหมอะ เนี่ยอะนี่ นิ้วเขาไม่ใช่นิ้วที่มันเป็นนิ้วที่มันใหญ่ขึ้นมาเสมอกันนะ
เขาจะเลียวเล็กขึ้นมาเหมือนเป็นปลายแหลมขึ้นมา
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งแบบมันก็แปลกนะ
หรือเป็นเพราะนี่เป็นมือที่เขาถูกส่งมาเพื่อให้วาดรูป
ก่อนจบรายการ หนูจะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้
หนูรู้หรือเปล่าเมื่อก่อนหนูเป็นอะไรมา
หรือไม่พูดหนูรู้แต่หนูไม่พูด

ทำไมบางสิ่งบางอย่างพูดออกทีวีไม่ได้ใช่ไหม

อะลูกเขาไม่ให้พูดหรืออะไร
ไม่ครับไม่ได้เรื่องนั้น เดี๋ยวคนแบบว่า

เขาจะคิดว่าไม่ไม่ใช่ความสามารถอะไรอะไรประมาณนี้

คิดว่ากลายเป็นว่าอ๋อเป็นเพราะอดีตชาติทำให้เราทำอย่างนี้ได้

หนูคิดว่าอยากจะให้คนเนี่ยเขาศรัทธาที่ความสามารถของหนูมากกว่า

ไม่ใช่กับสิ่งที่อยู่ อะไรที่เหนือธรรมชาติ

ที่ความจริงแล้วมันก็มีคำตอบเกี่ยวกับเหนือธรรมชาติอยู่กับหนูเหมือนกัน

บางอย่างเท่านั้นเองแต่ว่าถามว่าการวาดมาเนี่ย ผมเชื่อว่ามันมาจากฝีมือ
ค่ะมันคือเหมือน ต้องฝึกถ้าไม่ฝึกไม่ไม่ลื้อของเก่ายังไงก็ไม่มีทาง

ทั้งหมดนะครับคือเป็นเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในค่ำคืนนี้ของ น้องภูผาแล้วก็คุณแม่ไก่

วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอให้น้องเนี่ยนะฮะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยฝีมือของน้องเอง นะครับ
ขอให้ฝีมือแบบนี้คงอยู่ไปแล้วก็ได้สร้างวัดร่องขุนเหมือนอาจารย์ของน้อง
ให้ลุงหนุ่มกับพี่มดดำได้สร้างด้วยนะ
ได้มีโอกาสนะ โอเค โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ โอเคจับมือ ให้ลุงหนุ่มสร้างด้วย
สองท่านครับ ค่ะขอบคุณ เอาละครับ

หลู่นะครับหรือว่าของดีทีเด็ดอะไรนะครับอย่าลืมนะครับส่งมามูกับเราได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมฮะวันนี้